เรื่องวุ่นของวัยรุ่นโกสัมภีกันหน่อยนะครับ

ปล้นค่ะปล้นพระทุดงอะ
บาปก็ไม่กลัวเงินก็อยากจะได้
นี่ค่ะแล้วท่านเนี่ยปรากฏนอนตรงนี้

แล้วรู้ไหมคะความแสบของวัยรุ่นสามคนเนี่ยคืออะไร
หลังจากที่ได้เงินไปแล้วสี่ร้อยบาทในย่ามของพระทุดงรูปนี้นะคะ
ไหว้ย่อเลยจ้ะไหนก็ไหนแล้วหลวงพี่

จริงแล้วเตือนด้วยนะหวังดีประสงค์ร้าย
เดี๋ยวหลวงพี่เดินไปอีกสามเสาไฟฟ้านะ
หลวงพี่จะไปเจอเศษขวดเศษแก้ว
พวกผมปลาขวดทิ้งไว้มันแตก

ทำบุญกับพระแลกกับเงินที่เอาไปหรือไง
นั่นน่ะสิฮะ ปล้นปัจจัยไป
เออบาปก็กลัวเงินก็อยากได้
แก๊งโจปล้นเงินหลวงพี่ค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่เราทราบเรื่องแล้วนักข่าวก็ต้องลงพื้นที่แล้วล่ะค่ะ
ไปยังจุดเกิดเหตุก็คือกระท่อมเก่าตรงนี้อยู่ข้างทางนะคะ

ชื่อว่าพระครูวินัยทรธีรวัตรอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะพระที่ถูกปล้นค่ะ
หลวงพี่เล่าบอกว่าอัตมาเป็นเจ้าสำนักอารามดงสามหมื่นในจังหวัดลำพูน
บวชเรียนมาได้สิบเอ็ดพันศาแล้วแล้วก็มีความตั้งใจจะไปกราบหลวงพ่อพัฒน์
วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้ดังมากนะคะ
ก็เลยเดินออกทุดงมาเรื่อยค่ำไหนก็จะปักกรดนอนที่นั่น
กระทั่งมาถึงอำเภอโกสัมภีร์จังหวัดกำแพงเพชรปักกรดนอน
ตามปกติเลยปรากฏว่าช่วงสักประมาณตีสองมีวัยรุ่นชายสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณที่ปักกรดนั่นแหละค่ะ
แล้วหนึ่งในนั้นเดินลงมาไหว้ก่อนเลย ไหว้หลวงพี่ก่อนเลยพร้อมกับโชว์มีด
หลวงพี่ดูนี่ดูนี่นี่มีดนะนี่เรียกว่ามีดกำแพงเพชรนะ
จากนั้นก็ขอดูย่ามหลวงพี่ค่ะหลวงพี่ให้ดูไหม
หลวงพี่ส่งย่ามให้ดูเลยค่ะ ในนั้นมีเงินสดสักประมาณสี่ร้อยบาท
เป็นเงินที่ญาติเนี่ยญาติโยมนำมาถวายระหว่างที่หลวงพี่เดินทุดง
แล้วมีไฟฉายที่ชาร์จแบตเตอรี่มันก็เอาไปด้วย
แล้วสุดท้ายก่อนที่จะหลบหนีไปอย่างที่บอกค่ะ
หลวงพี่ไหนผมก็ปล้นหลวงพี่แล้ว ขอพรหน่อยสิ ให้หลวงพี่ให้พรอะ
จริงลองฟังจากปากหลวงพี่สิคะ
ท่านขอพรหน่อยก็นั่งนั่งไหว้ขอพร
อีกคนนึงที่ถือมีดนั้นเขายืนนะยืนอีกสองคนนะเขาก็ยังนั่งอยู่ไหว้ไหว้ขอพร
เราก็ให้พรเสร็จก็ให้โยมโชคดีนะโชคดีกับทางที่โยมเลือกนะอะไรประมาณนี้ เสร็จเขาก็บอกว่า ถ้าเดินไปเนี่ย ระวังหน่อยนะอีกสามเสาไฟฟ้าเนี่ย พวกผมทุบขวดไว้ทำขวดแตกไว้ถ้าระวังเดินไปเหยียบนะก็เลี่ยงๆหน่อย
คุณผู้ชมฮะ หลวงพี่ใจดีจริงๆ คือถ้าผมเป็นพระเนี่ยไม่ด่าให้ก็บุญแล้วนะ ค่ะ ใจดีมากดอม ค่ะ อีกอะ ใช่ แล้วมาให้พรอีกหลวงพี่ยังให้ ใจเย็นดอมใจเย็นมาปล้นปัจจัยให้สี่ร้อยอะ
พรแถมไปอีกนะ คือ หลวงพี่จิต ใจดีมากอะค่ะหลวงพี่บอ กว่า ก็ไม่ได้ติดใจอะไร ไม่ได้ ตั้งใจ ที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นทั้งสามคนนะคะ ก็จะไม่แจ้ง ความไม่ถือโทษโกรธเคืองใดๆ ขอให้ทุกอย่างกัมมุนาอีกคนนึง เขาก็เดินอ้อมมามาตรงด้านหน้า มาตรงด้านหน้าเขาก็ถามว่าท่านจะไปที่ไหน มา จากไหนจะไปไหนก็มาจาก อืม
วัตตีโลโกเป็นไปตามกรรม
และการกระทำของวัยรุ่นเหล่านั้นนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าหลวงพี่จะไม่เอาเรื่องนะคะ
แต่ว่ารองผู้การจังหวัดกำแพงเพชรท่านบอกว่าไม่ขอปล่อยผ่านนะ

ส่งสายตรวจไปสืบหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
จากว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับพระทุดงอะ
แล้วมองว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้อาจจะเป็นไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้อีก
ก็เป็นไปได้ นะคะ อืม ใช่นะ
คือครั้งต่อไปไม่รู้ว่าจะปล้นแค่พระสงฆ์หรือว่าไปปล้นคารวาสไงฮะ